พูดถึงการใช้อาวุธเดี๋ยวนี้คนใช้อาวุธกันเป็นว่าเล่นนะคะ
ล่าสุดที่สงขลา มีวัยรุ่นค่ะ ยิงปืนขึ้นฟ้า ครับ
ระบายอารมณ์ ถามว่าระบายอารมณ์ทำไม แล้ว
จีบผู้หญิง ไปจีบผู้หญิงในร้านสะดวกซื้อ แล้ว
แล้วผู้หญิงไม่เล่นด้วยก็เลยหงุดหงิดใจค่ะ

แล้วลูกกระสุนที่มันขึ้นฟ้าไปมันจะไปตกที่ไหน
ต้องคิดเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ควบคุมตัววัยรุ่นชายสองคนไปสอบสวน
ของกลางเป็นปืนสั้นสามกระบอก
แล้วก็มีกระสุนและพืชกระท่อมยี่สิบสี่มัดค่ะ
คือก่อนหน้านี้หนึ่งในสองเนี่ยวัยรุ่นนะนะ
เพื่อนคู่หูไปจีบผู้หญิงที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ริมถนนภูทรอุทิศในตำบลสะดาวนี่แหละค่ะ

พอเขาไม่เล่นด้วยก็หงุดหงิดบันดาลโทษะ
ออกจากร้านปุ๊บก็ยิงปืนขึ้นฟ้าไปเลยห้านัดค่ะ

แน่นอนตำรวจต้องตามจับอยู่แล้วทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะ
คนนี้ถูกดำเนินคดีสองข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกคือพกพาอาวุธเข้าไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่สองก็คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนปืนตรวจสอบแล้วพบว่ามีทะเบียนถูกต้อง
เพราะว่าเป็นปืนของพ่อนั่นเองค่ะ